ที่ผ่านมาที่จังหวัดสระบุรีครับ ค่ะ
พ่อตื่นมานี่ช็อกเลยเพราะว่าลูกชายอายุเก้าขวบ

ตอนแรกพ่อคิดว่าลูกเจ็บคอหรือเปล่าหรือว่ามีอาการผอืดผอม

ลูกถูกปาดคอไม่ใช่แค่ลูกครับ
เมียเขาก็ถูกปาดคอ แล้วเลือดอาบแบบนี้เลย
ส่งลูกและเมียไปโรงพยาบาลปรากฏว่าระหว่างทาง
ลูกวัยเก้าขวบสิ้นใจตายฮะ
ส่วนเมียของเขาตอนนี้อาการโคม่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมแม่ลูกถูกปาดคอได้ภายในบ้านภายในห้องพัก
เช้ามืดที่ผ่านมาครับที่บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท
จังหวัดสระบุรีครับตำรวจสภพระพุทธบาท
รับแจ้งว่ามีคนถูกปาดคอผู้ใหญ่หนึ่งเด็กหนึ่ง
ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเด็กเป็นเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบครับ
ส่งตัวสองคนไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเด็กผู้ชายตายระหว่างทางครับ
พ่อของเด็กนายอุดรอายุสามสิบสามเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีสี่
คือลูกเนี่ยนอนอยู่อีกห้องหนึ่งกับแม่เขา พ่อเนี่ยก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง ค่ะ
แม่นอนกับลูกพ่อนอนอยู่อีกห้องหนึ่งคนเดียว
จู่ลูกวิ่งเข้ามาในห้องอาการเหมือนกับผอืดผอม
จะอ้วกหรือเปล่าพ่อก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งตื่นด้วยสลึมสลือฮะ
พอลืมตาดูชัดเฮ้ยเลือดไหลตรงคอพยายามเอามือกดปิดแผล
กดเลือดเอาไว้ห้ามเลือดเอาไว้แล้วระหว่างนั้นรีบโทรตามรถฉุกเฉินครับ
ออกมาข้างนอกปรากฏว่าเห็นเมียตัวเองนอนอยู่กลางถนนหน้าบ้าน
หายใจแผ่วแล้วครับถูกปาดคอเหมือนกันเลือดไหลตรงคอเหมือนกัน
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุแยกห้องนอนกับเมียแล้วก็ลูก
ปกติลูกจะนอนกับเขานะครับแต่เมื่อคืนนี้ลูกไปนอนกับแม่
ตัวเขาคิดว่าน่าจะมีคนเนี่ยย่องเข้ามาแล้วทำร้ายเมียกับลูกเขาหรือเปล่า
เพราะส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าเมียจะทำแบบนี้เมียรักลูกมากแต่ก็ยังไม่กล้าฟันธงครับ
เพราะสองอาทิตย์ก่อนจู่ๆเมียถามแปลก ค่ะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้วจะดูแลลูกได้ไหมจู่ๆ ถามแบบนี้ครับ อืม อุ๊ย
เขาก็เลยแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ระยะหลังเมียป่วยครับแล้วก็เครียดเพราะว่ามีโรคแขนขาอ่อนแรง
แล้วเคยติดโควิดมีภาวะลองโควิดเรื้อรังด้วย
ตรวจสอบหลักฐานไปเจอมีดทำครัวยาวประมาณสักหกนิ้ว

ก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดในบ้าน
แล้วส่งไปตรวจครับโดยเฉพาะลายนิ้วมือแฝง

ไม่พบร่องรอยต่อสู้และรื้อค้นทรัพย์สินครับ
สอบพยานบุคคลทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เพื่อรวบรวมเป็นสำนวนคดีให้รัดกลุ่มที่สุด
ในระหว่างนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวี

ใครเป็นคนทำแล้วทำ ทำไม อืม

จากการสอบถามเราได้คุยกันกับปู่และย่าของเด็ก ปู่กับย่า
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ลูกชายฉันก็คือนายอุดรเนี่ยนะฮะพ่อของเด็กเนี่ย
ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคน
ทำแต่ไม่คิดว่าเป็นฝีมือของลูกชายหรอกเพราะที่ผ่านมาลูก
ชายฉันเนี่ยรักลูกรักเมียมาก ช่วงประมาณสักตีห้าเขาบอกว่า
ได้ยินเสียงลูกชายตะโกนขอความช่วยเหลือพอไปดูปรากฏว่า
ร่างของหลานอายุเก้าขวบ เลือดโชกเต็มตัวเลย ลูกสะใภ้นอนจม
กองเลือดอยู่ถนนหน้าบ้านแล้วหายใจแผ่วแล้วอะครับทุกคนตก
ใจมากก็เลยรีบนำตัวหลานแล้วก็แม่ของหลานส่งโรงพยาบาล
ถามว่าเอ๊ะ ลูกสะพ้ายของคุณปู่คุณย่าเนี่ย เขามีอาการป่วยไม่
สบายจริงหรือเปล่า ยืนยันว่าป่วยจริงครับ หลังจากเคยติดเชื้อ ค่ะ
โควิด สิบเก้า น้ำหนักลดฮวบเกือบ สิบ กิโล แล้วร่างกายเนี่ยอ่อนแรงและมี
อาการไอเรื้อรัง หลังๆแยกห้องนอนกับลูกชายครับ แล้วหลาน
ปกติจะนอนกับพ่อเขานะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเมื่อคืน
หลานถึงย้ายไปนอนห้องแม่ แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ปาดคอจะ
ว่าคนร้ายย่องเข้าไปก่อเหตุไม่น่าเป็นไปได้ ใช่นี่คุณ
ผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าคนในหรือเปล่า
สงสัยเกิดขึ้นเยอะมาก ฟังปู่กับย่าเพิ่มเติมครับ ค่ะ
ต้องเห่าเพราะว่าจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งที่รู้จัก อีกตัวหนึ่งก็ชอบเห่า นี่ไม่มีเสียงหมาเห่าไม่มีอะไรเลย เนี่ย อธิษฐานอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ มืดแปดด้าน คุณย่าบอกว่ามืดแปดด้าน
ครับตอนนี้คุณไกด์ธนกรของเราได้คุยกับคุณย่าได้ข้อมูล
จากคุณปู่แล้วในเบื้องต้นไปคุยต่อครับคราวนี้ไปคุยกับ
ยายของเด็ก ค่ะ คุณจันฮะอายุหกสิบเอ็ดแล้วก็เป็นแม่ของคนเจ็บ
เพราะว่าอาการของผู้หญิงที่อายุสี่สิบแม่ของลูกชายยังโคม่านะ
ครับ ยายจันเล่าให้ฟังว่าลูกสาวกับลูกเขยอยู่ด้วยกันมาเก้า
ปีมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็เป็นเรื่องปกติผัวเมียนะ
ครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินทอง นอกจากนี้นิสัยของลูกสาวเนี่ย
เป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากนะ
ก็ดูเป็นคนร่าเริงดูภายนอกเนี่ยแต่เวลาเกิดเรื่องอะไรเขา
จะเก็บไว้กับตัวเก็บไว้ในใจไม่ค่อยบอกให้ใครรู้ล่าสุด
บอกใครจนกระทั่งแม่รู้ก็เลยบอกว่าเออสู้นะลูกเดี๋ยวก็
หายพักผ่อนเยอะก็ให้กำลังใจลูกสาว เช้าที่ผ่านมาครับ
มารู้เรื่องนี้ ส่วนตัวของเธอเนี่ยเธอบอกเลยว่าไม่เคยคิด
สงสัยตัวลูกเขยเลย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบ

ไม่ไม่ติดอะไม่ติดไม่ติดหรอกเพราะว่า ไม่สงสัยเพราะ

ต้องดูหลักฐานว่าทางนายเขาจะว่ายังไง
เราจะไปสรุปไม่ได้ปรับปรำไม่ได้

พอคุยกับญาติของทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ

คุณไกด์นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านครับ

ได้ยินเสียงโวยวายจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับ

แล้วหน้าบ้านเนี่ยแม่ของเด็กนอนหายใจแผ่วๆอยู่กลางถนนฮะ
ปู่และย่าออกมาดูก็เร่งช่วยเหลือ
แล้วก็พาหลานพาลูกสะพ้ายไปส่งโรงพยาบาล
ไม่รู้จริงว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไง
เพราะที่ผ่านมาผัวเมียคู่นี้เขาก็รักกันดี
ไอ้ที่ว่าจะมีคนร้ายย่องเข้าไปก่อเหตุหรือเปล่า

เพราะบ้านนี้เขาเลี้ยงหมาดุเอาไว้สองตัวด้วย
ถ้าหากว่ามีคนแปลกหน้าย่องเข้าไปหมาต้องเห่า

วันนี้ครับคุณไก๊นักข่าวของเราได้รับอนุญาตจากทางครอบครัว
ให้เข้าไปตรวจสอบภายในบ้านในเบื้องต้น
เพื่อยืนยันว่าในที่เกิดเหตุไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะ
ประตูหน้าต่างทุกอย่างไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้
และนี่คือสภาพภายในบ้านที่คุณมิ้นและคุณผู้ชมเห็นครับ
ก็คือข้าวของทุกอย่างก็จัดวางปกติ
ไม่ได้ว่ามีล้มระเนรนาศแต่อย่างใด
อาจจะมีคราบเลือดก็คือจุดที่ เร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลในตอนแรก
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ตำรวจต้องเก็บรวบรวมเป็นหลักฐานข้อมูลทั้งหมดครับ
อาการคนเจ็บก็คือแม่ของเด็กยังโคม่านะครับ
ยังไม่พ้นขีดอันตรายส่วนทางคดีเนี่ย
ตำรวจสภพระพุทธบาทคุมตัวนายอุดร แฟนคนเจ็บแล้วก็พ่อของเด็ก
สอบปากคำเพิ่มครับ ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใด ๆ ทิ้ง ดังนั้นทันทีที่มีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง จะรายงานให้ทราบทัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ลูกถูกปาดคอลูกตายส่วนแม่ตอนนี้อาการยังโคม่าครับ อืม